ส่วนเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยม
โหดเยี่ยมอย่างไรถูกปาดคอของมีคมนะปาดคอเลือดไหลอาบเลย
ถูกเหล็กขูดชับแทงตามร่างกายแผลสำคัญสุดคือเหล็กขูดชาร์ปที่แทงเนี่ย
ปักคาหลังเลยแล้วเธอต้องขับรถไปขอความช่วยเหลือจากพี่รอปภ.
หน้าสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ตอนนี้ตัวเธออยู่ที่โรงพยาบาลค่ะอาการเป็นตายเท่ากันนะคะ
อยู่ในห้องไอซียูแต่ตำรวจนะคะพยายามลงพื้นที่
ตามหาคนร้ายสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์
คือเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่หน้าสวนสมเด็จพระศรีนค
รินค่ะสวนสาธารณะของเทศบาลนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะพอตำรวจไปถึงนะคะพี่รอปภเขาช่วยผู้หญิงคนนี้ไปแล้วนะคะ
ไปที่โรงพยาบาลแล้วแต่สิ่งที่เจอจอดอยู่หน้าป้อมคือรถของเธอค่ะ
สภาพเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรถเก๋งคันนี้นะประตูเปิดอ้าค่ะ
บนพื้นด้านหน้า แล้วก็ที่วางเท้าคนขับเลือดนองเต็มไปหมดเลยนะคะ
ตำรวจทราบชื่อผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บแล้วชื่อว่านางสกุลตลาขุนหลำอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เป็นภรรยาของนายทหารประจำกองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่ค่ายวัชิราวุธและบ้านเนี่ย
อยู่ในค่ายด้วยนะคะสามีเป็นนายทหารตอนนี้ถูกส่งตัวไปช่วยราชการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็คืออยู่ที่ปัตตานีค่ะ การสืบสวนสอบสวนนางสกุลตลาได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
นางสกุลตลาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บขับรถคันนี้ไปทำธุระที่ร่อนพิบูลและพระพรหมค่ะ
หลังเสร็จธุระขับรถจะกลับบ้านนี่แหละในค่ายวชิราวุธพอมาถึงจุดเกิดเหตุภาพกล้องวงจรปิดจับไว้ได้คือเธอชะลอความเร็ว
และหลังจากนั้น ชิดซ้ายบนไหลทางแล้วจอด เดินลงมาจากรถค่ะ
เหล็กขูดชับแทงซ้ำค่ะ หลังจากนั้นนางสกุลตลาวิ่งหนีขึ้นรถ
ขับไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ส่วนเรื่องของทางการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจได้ข้อมูลมาบ้างแล้วนะคะ

ตำรวจพุ่งปมสาเหตุการทำร้ายนางสกุลตลามาจาก
ข้อแรกค่ะ ปัญหาครอบครัว

ตอนนี้ตำรวจรอหลักฐานอยู่นะคะ
ว่าหลักฐานที่ได้สนับสนุนข้อไหนค่ะ
นี่คือภาพนะคะคนที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายเอาไว้ได้
โอ้โห เลือดเต็มตัวเลยค่ะ